กรณีที่มีพลเมืองดีเก็บเงินแสนได้

เพราะเจ้าของทำหล่นจากกระเป๋า
ขณะที่เจ้าของขี่รถจักรยานยนต์ข้ามลูกละนาดแล้วมันกระเทือนไง

ตอนนี้เจ้าของมารับคืนแล้วเราเสนอข่าวไปเมื่อวานนั่นเอง
เราก็ถามนะท่านเจ้าของถ้าเห็นข่าวนี้
ท่านช่วยไปรับเงินด้วยนะฮะเพราะว่าเงินยังอยู่ที่โรงพักอยู่เลยนะครับ
จากกรณีที่นางสาวนาบรีภูขังและก็นายกิติพักนุสิริ
สองพลเมืองดีเก็บเงินสดได้ถึงหนึ่งแสนบาท
มันตกอยู่กลางถนนบ้านไร่อำเภอศรีราชาจังหวัดชมบุรี
แล้วก็นำไปมอบให้กับตำรวจสพศรีราชา
เพื่อติดตามหาตัวเจ้าของนะครับ
เจ้าของทำเงินตกไว้ตั้งแต่วันที่สี่ตุลาคมที่ผ่านมา
ซึ่งภาพจากกล้องวงจรปิดก็เห็นไกลแหละครับ
ว่าคนที่ทำเงินตกเป็นผู้ชายร่างทวม
ขี่รถจักรยานยนต์ข้ามลูกระนาดกลางถนน
แล้วเงินปึกใหญ่มูลค่าหนึ่งแสนบาท
ตกลงมาจากกระเป๋ากางเกงของผู้ขี่รถจักรยานยนต์
จากนั้นนางสาวนาบรีซึ่งเป็นผู้พบเห็น
วิ่งเข้าไปเก็บเงินแล้วพยายามจะขี่รถจักรยานยนต์
ตามเจ้าของเงินไปแต่ตามไม่ทันนะครับ
ก็เลยเอาไปมอบเงินไว้ให้กับที่โรงพัก
ล่าสุดเมื่อบ่ายของเมื่อวานนี้เจ้าของเงินมาแสดงตัวแล้วนะคุณ

เขาก็คือทันตแพทย์ถาวรรัตนสวภาคอายุ หกสิบห้า ปี
เป็นเจ้าของคลินิกทำฟันในอำเภอศรีราชา
คุณหมอถาวรบอกว่าวันเกิดเหตุผมเบิกเงินสดมา สองแสนบาท
แต่ขณะที่ผมขี่รถจักรยานยนต์แล้วมันผ่านลูกละนาดนี่แหละ
มันก็เลยกระเทือนกระเทือนถึงกระเป๋าผม
เงินมันก็เลยหล่นออกจากกระเป๋าโดยไม่รู้ตัว
กลับถึงบ้านถึงได้รู้ว่าเงินหายไปปึกหนึ่ง
มูลค่าแสนบาทเพราะมันเหลือแค่ปึกเดียวไงคุณ
ตอนนั้นเสียดายและ ถอนหายใจลึกทำใจ

ว่าคงไม่ได้คืนล่ะไม่คิดว่าจะมีคนดีเนี่ย
เก็บแล้วไปส่งมอบให้กับตำรวจไว้นะครับ

พกเงินไว้สองแสนตรงนี้ ก็มันยังมันยังก็ยังยังอยู่เห็นยังอยู่
ก็เลยว่ามันหล่นไปปึกหนึ่งใช่ไหมมันก็เหลือปึกหนึ่ง แล้วเราออกตามหาไหม คิดมันไม่รู้ตรงไหนอะ

ไปไหนอะ อะไรนะ พอเงินหายตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างครับ รู้สึกยังไงบ้างครับตอน

แต่เขาไม่ได้ออกติดตามอะไรยังไง
คิดว่าคงไม่ได้แล้วล่ะ

แต่ก็พยายามเหมือนกันนะพยายามตามหาอยู่

หาไม่เจอครับจนกระทั่งมีวินรถจักรยานยนต์ที่รู้จักกัน

แล้วก็ถามว่าใช่เงินของคุณหมอไหม
คุณหมอก็เลยบอกใช่สิก็เลยติดตามมากับตำรวจ
ปรากฏว่าก็เป็นเงินของหมอจริงนะครับ

แล้วก็วินรถจักรยานยนต์ที่เก็บเงินมาคืน
คุณหมอก็มอบเงิน หนึ่งหมื่น บาทเป็นสินน้ำใจ
ให้กับนางสาวนาบรีพลเมืองดี
ขณะที่ทางโรงพักศรีราชานะคุณ
ก็ได้มอบใบประกาศเกียรติคุณในการทำความดี
ให้กับนางสาวนารีอีกด้วยนะครับ
ผู้ที่ซื่อสัตว์นะไม่เก็บเงินของคนอื่น
ไว้เป็นเงินของตัวเองนะครับสุดยอดเลย